เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดร้านทองแห่งหนึ่งที่ปฐุมธานีค่ะ
ผู้ชายคนนี้ดูดีตีใส่แว่นแต่งตัวดีทำทีเป็นมาขอซื้อทอง
ขอดูหน่อยเลสข้อมือน้ำหนักห้าบาท
ดูไปดูมาหันซ้ายหันขวาฉกทองวิ่งหนีขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วก็ขี่หนีไปเลยนะคะ

น้องเข้ามาเลย
กองหนึ่ง ชุดสืบสวน กับกองสามศูนย์ร่วมวสี่วสิบที่เกิดเหตุ
เนี่ยค่ะพนักงานร้านทองบอกดูเผินไม่น่าเชื่อไง
ก็แค่ใส่หน้ากากอนามัยใส่เสื้อยืดธรรมดาดูตีแต่งตัวดีมาขอดูทอง

จะแบบให้เนียนแล้วมั้งเนาะให้ดูแบบเออไม่น่าจะมาเกาะเหตุอะไร
ห้างทองเยาวราชกรุงเทพสาขาโลตัสบางกะเดียอำเภอเมืองปทุมธานีนะคะ
สร้อยข้อมือทองคำน้ำหนักห้าบาทไป
ราคาก็ประมาณหนึ่งแสนห้าหมื่นกว่าบาท

ใช่ทำทีเป็นแบบคลุ่นคิดตัดสินใจซื้อดีไม่ซื้อดี
หันซ้ายหันขวาชวนพนักงานคุยแล้ววิ่งไปเลย

มุ่งหน้าไปทางติวานนท์ปากเกร็ดนนทบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายวันนี้เองค่ะ
ตำรวจปากคลองรังสิตไปตรวจสอบนะคะ
ผู้ชายคนที่ก่อเหตุน่าจะอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
สูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรเนี่ยค่ะ

เพราะว่ามีแค่หน้ากากอนามัยอย่างเดียวเลยอะ

แต่งตัวเรียบร้อยใส่แว่นใส่นาฬิกามาคนเดียว
เหมือนกับมาดูลาดเหลาต้นทางเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
พอได้จังหวะเนี่ยค่ะก็ก่อเหตุ

พูดจาดีดูสุภาพน่าฟัง
พนักงานร้านทองที่อยู่ติดกับร้านที่เกิดเหตุเล่าให้ฟัง
ว่าก่อนที่คนร้ายจะไปก่อเหตุเนี่ยค่ะ
ทำทีไปขอดูกำไรข้อเท้าเด็กน้ำหนักสองสลึงแล้วขอถ่ายรูปไป
จากนั้นไม่ถึงห้านาทีย้อนกลับมา
ขอดูกำไรข้อมือเด็กสองสลึงแต่มีท่าทีลังเล
ก็เลยบอกว่าไปดูร้านอื่นก่อนก็ได้นะ
อันนี้ร้านทองข้างนะบอกว่าไปดูร้านอื่นก่อน
ได้นะเขาก็ออกจากร้านไป

ของข้างได้เลสข้อ

อะค่ะ
ของเขามาเขาก็เดินเข้ามาหน้าร้านเลยแล้วบอกว่า
ผมขอดูอีกรอบครับ แล้วก็เลยบอกว่าจะดูแบบไหนเขาบอกว่าเป็นข้อเท้าด้วยข้อมือด้วยแต่จริงๆอะผมอยากได้เป็นข้อมือ ในน้ำหนักสองสลึง

กันวันนี้ทองก็ลงเขาก็อ๋อครับได้ครับ
แล้วเขาก็เปิดเหมือนเปิดหาอะไรเขานี่แหละ
เขาก็พร้อมจะรูดเขาเหมือนมือเขาจะสั่นหน่อย
มองขวามองมองไป
เรื่อยแล้วเขาก็งั้นเดี๋ยวผมขอคิดดูก่อน

เขาก็เดินออกไปเลยพอไม่ถึงห้านาทีก็หนูก็มารู้ว่าเขาไปเอาร้านข้าง
เดินออกจากร้านนี้ไปก่อเหตุอีกร้านหนึ่ง
ตำรวจก็เร่งติดตามตัวคนร้ายนะคะ
แล้วก็ไล่ดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนี
เก็บร่องรอยลายนิ้วมือคนร้าย
เพื่อเป็นหลักฐานในการตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาทางเพจ เฟซบุ๊ค ไทยรัฐนิวส์โชว์

แล้วคนก่อเหตุไม่เคยจะรอดเนื้อมือของตำรวจนะ

คือเห็นถ้าใครรู้จักก็เห็นก็จำได้เลยอะใช่ไหม
คือเห็นหน้าชัดก็แค่มีหน้ากากอนามัยอย่างเดียวอืม